หยุดยาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์
เมื่อ วานอุตุนิยมวิทยา ประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอ่าฮะ ครับ

ขึ้นเหนือไปค่ะพาไปจุดแรกเลยนะคะ

โอ้ทะเลหมอกสวยนะฮะแต่อย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับ
ใช่ถ้าเกิดว่ามีเหลือก็เอาไปเผื่อคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะคนในพื้นที่บางคนเขาก็กลายเป็นภัยหนาว

พื้นที่จังหวัดลำปางค่ะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางไปทำบุญ
ศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุดอยพระชาญ
บ้านป่าตันหมู่ที่ห้าตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง

คือไปกันเนี่ยส่วนใหญ่กันไปยกครอบครัว
หอบลูกจูงหลานบางคนก็ไปเป็นคู่
ช่วงนี้หน้าหนาวไปก็ไปกอดกันให้หายอุ่นนะคะให้หายหนาวอบอุ่นนะคะ

ชมหมอกปกคลุมยอดดอยรับแสงอาทิตยามเช้า

หลายคนนี่นำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายทัศนียภาพบนดอย
สวยงามอวดโลกโซเชียล
เห็นบอกว่าไปถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
แล้วนี่ทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้นะ
หลายคนไปแล้วบอกว่าไม่อยากจะกลับมาเลย
อยากชาร์จแบตอยู่ที่นั่นอีกสักปีหนึ่ง
จังเลยนะฮะแล้วก็ได้ไปไหว้พระธาตุด้วยนะครับ

พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับ
ที่วัดพระธาตุดอยเล็งที่ตำบลช่อแห่อำเภอเมืองครับ
ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาสูงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ของพระธาตุช่อแฮนะฮะพระอารามหลวง

ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะฮะ

ก็จะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด
ที่เดินทางไปเพื่อศักระบูชาพระธาตุ
รวมถึงสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น
ถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นข้างช้างผาด่าน
แล้วก็วิวมุมกว้างของจังหวัดแพร่ด้วย
รวมทั้งเห็นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหทะเลหมอกนะฮะ
เพราะว่าป่ากลายเป็นทะเลหมอกแล้ว
ป่าตรงนี้ชื่อว่าป่าปากกลายนะครับ
อกจากนี้ที่กิวสลาบ้านน้ำกลาย
หมู่ที่ห้าตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่
จุดนี้เองก็เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามเหมือนกัน
นักท่องเที่ยวเดินทางไปที่นี่เยอะนะฮะ
หลายคนใช้วิธีการเดินทาง
ด้วยการขี่รถจักรยานแวะเที่ยว
แล้วก็ถ่ายรูปกับทะเลหมอกข้างทาง
รวมถึงไปแวะเวียนเที่ยวชุมชนที่จังหวัดแพร่นี้ด้วยนะครับ
แพร่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เงียบสงบนะคะ

คือเมื่อวานเนี่ยที่ฉันจองตัวเครื่องบินพี่บุ๊ค

จะไปเจียงใหม่เจ้าน้องชายบวชนะฮะ
ค่าตัวเครื่องบินตอนนี้โอ้โหสี่ห้าพันค่ะ
เพราะคนไปเที่ยวเยอะมากคนขึ้นเหนือเยอะมากค่ะ
คือสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เป็นวันหยุด
สัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันลอยกระทง
คนก็เลยขึ้นเหนือกันเยอะนะฮะ

ใช่ค่ะอีกหนึ่งจุดดีไหมคะ
พาไปที่แม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะคะ

ปกติเที่ยวทะเลไปพอไปเจอทะเลหมอกแบบนี้
โอ้โหมันคนละอารมณ์กันเลยนะคะ
ไปดูทะเลหมอกอากาศเย็นแบบนี้นะคะ
สัมผัสหนาวแรกของปีที่อุทยานแห่งชาติ
ห้วยน้ำดังอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เช้านี้คนในท้องถิ่นบอกว่าวัดอุณหภูมิได้นี่ค่ะ
องศาเซลเซียสนะคะทำให้หลายคนเนี่ย
บอกว่าหนาวแบบนี้ค่ะหนาวจนปากสั่น
ก็ต้องไปหาที่คลายหนาวนอกจากจะกอดกันแล้วผ้าห่มก็แล้ว
แช่น้ำผู้ร้อนหรือว่าออนเซ็นเมืองไทย
คลายหนาวกันได้ด้วยนะคะสำหรับที่นี่
นี่ค่ะโอ้ยตายแล้วบรรยากาศดีมากเลย ครับ
ที่จุดชมวิวกิวลมค่ะตรงนี้นะคะ
มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เมตรค่ะ
มีนักท่องเที่ยวกว่าห้าสิบคนขึ้นไปกางเต็นท์
ค้างคืนรับลมหนาวแล้วก็ท้าแสงแรกของวันด้วยนะคะ
พระอาทิตยามเช้าขึ้นมากระทบกับม่านหมอกแบบนี้นะคะ
ถ่ายรูปแบบนี้นะคะเอาไปลงโซเชียลแบบนี้นะคะ
ให้เพื่อนอิจฉาไปตามกันนะคะและอีกอย่างหนึ่ง
พอเพื่อนเห็นใช่ไหมภาพบรรยากาศดีแบบนี้
หลายคนก็กลายเป็นว่ากระตุ้นไงอยากจะไปก็เดินทางไปเที่ยวเหนือกัน
ทำให้เศรษฐกิจฐานรากได้เกิดเม็ดเงินสะพัดด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
โชคดีมากที่ท้องฟ้าเปิดทำได้เห็นทะเลหมอกสวยงาม
กับที่สมความตั้งใจตั้งตารอคอยนะคะ
ชมดอกไม้เมืองหนาวควบคู่กันไปด้วยชมทะเลหมอกควบคู่กันไปด้วย

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังคุณบัญชารามสิริบอกว่า
ปีนี้บ้านพักของอุทยานเปิดให้บริการนักท่องเที่ยว
จำนวนสามหลังถูกจองเต็มไปถึงสิ้นปีแล้วเจ้า

ใช่ค่ะทีนี้จุดกลางเต็นต์รับรองรองรับได้ทั้งหมด๑๕๐หลัง
นักท่องเที่ยวจองมายังไม่เต็มนะคะ

อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ

ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปที่ภาคอีสานนะครับ
ที่ภาคอีสานก็มีคำเตือนนะว่า
อุณหภูมิลดฮวบเลยนะช่วงนี้
ดังนั้นเฝ้าระวังสุขภาพของท่านด้วยนะครับ
นี่แหละครับพาคุณผู้ชมนะไปที่นี่
ยอดเขาภูสิงศ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส
แล้วก็เราได้เห็นทะเลหมอกปกคลุมยอดเขาภูสิง
ซึ่งประดิษฐานพระพรมภูมิปาโลปางมารวิชัยขนาดใหญ่
ล้อมด้วยรูปปั้นพญานาคอย่างสวยงาม
ก็เลยเป็นภาพที่สวยงามภาพมุมสูงที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็มีประชาชนไปสักการะบูชาพระพรมภูมิปาโลกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็สัมผัสกับอากาศที่เย็นสบายนะครับ
แล้วก็ชมเมฆหมอกสีขาวลอยปกคลุมสีขาวตัดกับสีของป่าสีเขียว
รวมถึงไปตัดกับสีส้มของพระอาทิตย์
โอ้โหมันฟินเวอร์เหมือนกันนะฮะ
เป็นความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์บอกว่าสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวจริงๆ
มองไปรอบมองระยะไกลก็จะเห็นภูเขาอีกลูกนึง
มองไปตรงนี้สิเธอมองไปตรงนั้นสิฉัน

อกจากนี้นะครับที่นี่ได้สร้างสกายวอล์ก
แล้วก็ได้ถ่ายภาพกันอย่างจุใจอีกด้วยนะครับ ค่ะ
ยังอยู่กันที่ภาคอีสานนะคะอีกหนึ่งจุดเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอินเลยนี่คุณจำได้ไหม
มอีแดงค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ สวย
เขาพระวิหารตำบลเสาทงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวศรีสะเกษก็ดี
ชาวต่างจังหวัดก็ดีนะคะไปชมวิวทิวทัศน์ทะเลหมอก
แล้วก็ชมตะวันขึ้นสามแผ่นดินอย่างคึกคัก
ตรงจุดนี้นะใครบอกว่าไปเช็คอินแล้วนะ
ถ่ายรูปอวดโซเชียลนะหลายคนมีแต่อิจฉานะโอ้สวยมากเลย
ดูนะคะเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมอากาศเย็นสบายนะคะ
สำหรับผาหมออีแดงวัดอุณหภูมิได้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
มีลมแรงนะคะทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่า
ถูกใจสิ่งนี้กดไลค์เลยค่ะสัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วก็
ชมภาพแกะสลักนูนต่ำภาพประวัติศาสตร์อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี
พร้อมกับสถูปคู่อายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะ ครับอ่า
ไปดูที่นี่จังหวัดเลยเราต้องขึ้นไปภูกระดึงนะฮะ
อากาศหนาวเย็นมากที่ผานกแอ่นเนี่ยเราถือเทอร์โมมิเตอร์ไปด้วย
ไปวัดอุณหภูมิกันหน่อยปรากฏว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่
สิบสาม องศาเซลเซียสแล้วนะฮะ มีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
เดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นดูทะเลหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นกันตั้งแต่เช้า
พร้อมกับทีมข่าวของเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันฮะ
สวยไหมล่ะครับพระอาทิตย์สาดแสงสีทองสีส้มสีแดงสีชมพู
ไล่เลียงสะท้อนกับหมอกที่สวยงามแบบนี้นะฮะเขาบอกหลายคนเนี่ย
อดใจไม่ไหวชมด้วยตาไม่พอก็ต้องถ่ายเซลฟี่เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
หรือว่าอัดเป็นคลิปแบ่งปันให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศที่พวกเขาเห็นกันด้วยนะฮะ
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวก็จะไปกางเต็นท์ค้างคืนบนยอดดอยยอดอุทยานภูกระดึงกันนะฮะ
ยังแวะเที่ยวน้ำตกถ้ำใหญ่ที่น้ำตกเนี่ยก็มีความสวยงามไม่แพ้กันด้วยในช่วงนี้นะครับ